เอาล่ะ วันนี้มันวันออกสลากใช่ไหม ครับ ค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่ตีห้าสี่สิบสี่นาทีเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ
จดไปจดไปนี่ครับไปที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
สาธุชนและสายหมู่เต้ลูนะฮะ
เข้าร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์นี่ชื่อชื่อพิธีเขานะ
หน้าองค์พระตีมุรติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โดยมีหลวงพ่อแป๊ะครับเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ประกอบพิธีบวงสวง
บรรยากาศนี่คึกคักทีเดียวครับถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่นักเสี่ยงโชคไม่ย่อท้อ
โอ้โหมาร่วมพิธีกันเพียบ
หลังเสร็จพิธีนะครับเป็นธรรมเนียมนะฮะ
นักเสี่ยงโชคก็จะเข้าแถวถวายพวงมาลัยแด่พระตีมุรติ
โดยทุกคนจะได้รับธนบัตรเป็นธนบัตรขวัญถุงนะ
แล้วจะเอาเลขท้ายของธนบัตรไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
ลองฟังคนนี้ดูฟังฟังฟังคนนี้ดูนะ
นางระวินันเธอเป็นเจ้าของธุรกิจลูกชิ้นปลาเยาวราช

เธอบอกว่าพิธีนี้ศรัทธามากระเบิร์ตนะ
เนื่องจากเคยได้โชคลาภจากธนบัตรขวัญถุง
ครั้งนี้ก็เช่นกันหยิบธนบัตรกลับไปด้วย
เจ๊ เจ๊ขอแฟนข่าวห้องเขาเขียวดูหน่อยได้ไหม

ได้สามหกค่ะ

คะ อธิษฐานว่าอะไร ชอบค่ะ
ตอนทำพิธี ขอให้มีโชค ขอให้โชคดี
ชอบไหมอะแฟนข่าวนะเจ๊เขาบอกมาแล้ว

ยังไปส่องเลขทูบมงคลที่จุดไว้ประกอบพิธีด้วยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมบังเอิญจุดสองอันคู่กัน

เดี๋ยวนะหกเก้าอะเห็นทั้งสองอันเลย อ๋อเจ็ด หกเก้าเจ็ด

แล้วใส่มาในล็อตเดียวผมผมหยอกนะหยอก
อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อคุณผู้ชม
นี่นะฮะนักเสี่ยงโชคต่างมุ่งหน้าไปที่แผงสลากเลย
แล้วก็ไปเลือกเลขที่ชอบเลขที่หวังกันครับ